ผมพาคุณผู้ชมไปที่อุบลกันหน่อยที่ยังคงน้ำท่วมอยู่
มันมีปัญหาเรื่องของการแจกเงินของคุณบินที่ให้ห้าพันบาท
มีปัญหาตรงที่ว่ามันจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่มีทะเบียนบ้าน
มีบ้านเลขที่แต่เป็นบ้านร้างและไม่ได้อยู่บ้าน
ไปเอาเงินจากคุณบินแต่น้ำเขาไม่ท่วมเพราะเขาไม่ได้อยู่บ้าน
แต่คนที่อยู่ในหมู่บ้านมีบ้านน้ำท่วมแต่ไม่มีทะเบียนบ้านไม่ได้ตังค์

แต่คนที่ลำบากจริงคือไม่ได้เงิน
แต่ผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าก็ฉันบ้านเลขที่เข้าหลักเกณฑ์ของคุณบิน

มันก็กลายเป็นความแบบเหลื่อมล้ำความสับสนความวุ่นวายที่มันเกิดขึ้น
แล้วก็มีการแฉว่าผู้นำชุมชนไปหักหัวคิวของชาวบ้าน
ยังอีกอยากได้ห้าพันใช่ไหมฉันขอหักสักส่วนหนึ่งละกัน
นี่คุณบินถึงขั้นบอกว่าถ้าเกิดว่ามีพฤติกรรมแบบนี้จริง

คือผมยืนยันว่าปัญหามันเกิดขึ้นจริง

เพราะตอนลงพื้นที่มีคนมาบอกผมว่าพี่ครับบ้านผมมาถูกน้ำท่วม
แต่บ้านผมไม่มีบ้านเลขที่ผู้ใหญ่บ้านไม่ยอมเซ็นรับรองให้
ไม่ได้ทั้งเงินไม่ได้ทั้งของแจกไม่ได้อะไรเลย
แต่คนที่อยู่ในหมู่บ้านซึ่งน้ำไม่ท่วมมีบ้านเลขที่เขาเอาเงินไป

มันเป็นความเหลื่อมล้ำที่มันเกิดขึ้นจริงคุณผู้ชมมันเป็นเรื่องจริงนะผม

ตรงจุดที่มันเกิดปัญหาคือจุดอบพยพชุมชนวัดกุฎคูณ

คุณบินคุณเอกพันธ์เดินทางไปมอบเงินห้าพันบาท
ตรงนี้ไปแจกให้กับห้าชุมชนสามร้อยสิบแปดครัวเรือนเป็นจุดแรกก่อนจะเดินทางไปอีกสองจุดนะฮะ

ในจุดวัดกุฎคูณมีนางประพัดสอนผลรักชาวบ้านชุมชนกุฎแสนต่อ
ถือเอกสารมาร้องเรียน
พ่อเนี่ยมีบ้านพักอยู่ในชุมชนนี้
ซึ่งถูกน้ำท่วมเหมือนกันนะเช่นเดียวกัน
แต่มาขอใช้สิทธิ์รับเงินตามทะเบียนบ้านที่อยู่ก็คือ
ที่ชุมชนวัดกุฎคูณนะแต่
ผู้นำชุมชนไม่ยอมรับรองให้เนื่องจากอ้างว่าไม่ได้อยู่ในชุมชนแล้ว
หญิงคนนี้คือนางสาวเดือนเต็มดวงศรีผู้นำชุมชนกุฎแสนต่อ
เขาก็บอกแบบนี้ว่าก็จากการตรวจสอบก็พ่อของเขาอยู่ในชุมชนจริง

มาเพราะว่าเราอยู่ที่ศูนย์นี้แล้วก็ได้มีการ ถามชุมชน
ต้องต้องชื่นชมว่าผู้นำชุมชนคนนี้ทำถูกต้อง
เพราะมันจะมีเคสแบบนี้ไม่ได้อยู่แต่มีทะเบียนบ้านมาเอาเงินเยอะ
อันนี้ถูกต้องแล้วเพราะว่าอย่างที่หนองกินเพลอะ
คนบ้านน้ำท่วมไม่มีบ้านเลขที่แต่ไม่ได้เงิน
แต่คนที่อยู่ไม่จริงแล้วมีบ้านเลขที่กลับเอาเงินไป
มันก็เกิดความสับสนแบบนี้นะฮะ
ทีนี้มันมีเพจดังในอุบลเขาแชร์ข้อความถึงความไม่โปร่งใสของผู้นำชุมชนบางพื้นที่
หักหัวคิวของชาวบ้านอยากได้ห้าพันใช่ไหม
ฉันขอสามร้อยนะฉันขอห้าร้อยนะเดี๋ยวฉันรับรองให้แบบนี้
เป็นประเด็นที่พี่น้องตอนนี้คุณบินกับคุณเอกพันธ์เนี่ยนะฮะ
บอกว่ามันมีการกระทำแบบนี้จริงมันมีการหักหัวคิวจริงตอนนี้รู้ตัวแล้ว
แต่ว่าให้ทางราชการเป็นผู้ดำเนินการเอาผิด
โดยต่อจากนี้ไปจะมีการประสานไปยังนายอำเภอ
นายกอบตให้มีการตรวจสอบอย่างเข้มงวดในเรื่องนี้เพิ่มเติม
อย่าให้ประชาชนตกเป็นเหยื่อของบุคคลที่เห็นแก่ตัวเหล่านี้
แล้วก็ฝากให้ผู้นำชุมชนต้องมีจิตสำนึกที่ดี
กับชาวบ้านที่เดือดร้อนอย่าเห็นแก่ตัวอย่าไปเบียดเบียนประชาชน
อย่าเห็นแก่ได้กับเงินแค่ไม่กี่ร้อยไม่กี่พันบาท
คนเดือดร้อนมันเดือดร้อนมากจริงห้าพันบาทมันคือลมหายใจสุดท้าย
เขาต่ออีกเฮือกหนึ่งต่อไป ใช่ครับ เออเอาไปต่อชีวิตเขาได้นะ